นอกจากทำงานเป็นคนเขียนเอกสารในสำนักงานทนายความ

ไม่ชอบเขาบอกว่าเราเป็นเด็กไม่มีพ่อแม่
หลังจากนั้นคุณเริ่มมีชื่อเสียงได้ยังไง
ตอนเนี้ยคุณอยู่เมืองไทยตอนนี้คุณอยู่กี่ปีละ

แสดงว่าเมืองไทยเนี่ยก็นานพอๆกับตอนอยู่ไต้หวันเลย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนไทยเนี่ยรู้จักโซเฟียลาได้ยังไงอะ

ก็มีวันหนึ่งสามีมาที่โซฟีประมาณ
อันนี้คือเมื่อประมาณสิบหกปีก่อน

ปีที่แล้วสามีทิ้งโซเฟีย

ใช่อาทีนี้โซเฟียก็ก็คิดไปคิดมา

เอาอย่างนี้ผมขอถามสาเหตุของการเลิกกันหน่อยได้ไหม
จากที่เขาแบบว่าอยู่ไม่ได้เลย

ไม่มีคุณนี่เขาอยู่ไม่ได้เลย

แถม อย่างว่า ผู้ชายแถมอย่างว่าผู้ชายตรงที่รักอะอะไรเขาก็รักพาคุณมาเมืองไทย
รักมากๆตรงที่ถ้าไม่รักน่ะเราตายไปแล้วเขาก็ไม่สนใจเลย

อะไรเป็นเหตุผลที่เขาทำให้เขาเลิกกับคุณนะ
ก็ คือว่า โซเฟียซื่อเวอร์เกินไป เมื่อสิบหกปีที่แล้ว

โซเฟียก็ไปบอกสามีเธอทำไมทิ้งฉัน ไล่ อ่า

ไม่ได้เข้าไปออฟฟิศช่วยผม อ่า
เธอถึงมีโอกาสให้พนักงานเอาไป
คนนี้ ผู้หญิงคนนี้เป็นพนักงานโซเฟียนะ อ่า

เธอนะไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูแลดูแลโรงงาน

ถึง ทำให้พนักงานมีโอกาสซิ่งซ่องเข้ามา อ่า
พ่อจ้าโซเฟียแต่นี่อดทอดโทรทัศน์

แต่งงานเราต้องเข้าไป ช่วยสามีทำงาน

ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่ได้เข้าไปช่วยดูเลยให้ อ่า
เราก็เป็นชื่อว่าเป็นแม่ม่านตลอดอยู่บ้าน

สามีหันกลับมาว่าเราซื่อเบอร์เราไม่ได้ไปดูแล
ฉันให้เขามีโอกาสอยู่กับผู้หญิงกลางวันนอนด้วยกันที่ออฟฟิศตั้งสามปีเลย

แสดงว่ากิ๊กของสามีคุณเนี่ยก็คือพนักงานในออฟฟิศ
ใช่ อยู่ตั้งสามปีแล้วนะ
สามปีเขา แอบเขาคือแอบเป็นชู้กันอยู่สามปี ใช่
กว่าคุณจะรู้คุณกับสามีเนี่ยแยกกันอยู่มาสิบหกปีแล้ว ใช่

คุณให้เหตุผลว่าเหตุที่คุณไม่หย่าเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นจะได้เป็นเมียน้อยตลอดกาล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
ถ้าเพราะว่าเขารักกันสามปีแล้วผู้หญิงคนนี้ไล่บ้านไล่ทุกอย่างหรอกนะ
สุดท้ายเขาอยากจะไล่ตำแหน่งเข้าไปเป็นเมียท่านประธาน
เราก็เค้นสิ โอ้โหว่าวันนี้ปล่อยเธอซื้อบ้านซื้ออะไรให้เธอ อืม
เธอก็ยังไม่ไม่รู้จักพอใจก็จะเข้าไปเป็นเจ้านายใช่
ทีนี้พี่ก็บอกสามียังไงยังไงฉันจะไม่หย่า อ่า
ฉันจะไม่หย่าถ้าเธอจะรักเขาโอเคปล่อยเธอก็ไปรักแต่ฉันจะไม่หย่า
แต่สามีเลยก็บอกเขาโอเคถ้าเธอไม่อยากฉันก็เลี้ยงดูเธอเหมือนเดิม
ให้เจ้านายเหมือนเดิม แต่เธออย่าไปแต่ต้องกับเราสองคนความรัก อ่า อ๋
ต้องปล่อยให้เขารักกัน ความรักไม่มีเดียวคือ คือ
เหตุผลที่คุณไม่หย่าเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ย
คือได้ทรัพย์สินบ้านรถอะไรแล้วไม่พอจะมาเป็นเจ้านายด้วย
เรา อืมไม่ยอมไม่ได้ไม่มีใครยอมได้ ซึ่งคุณยอมไม่ได้
คือเหตุผล อย่างนี้พี่จะไม่หย่า อาสามีก็บอกว่าโอเคถ้าไม่หย่านะ อ่า อ่า
ช่างก็จะ ปล่อยเธอความรักไม่มีหรอกเธอก็ต้องการตังค์
ฉันก็เลี้ยงดูเธอเหมือนเจ้านายเหมือนกัน แต่นะความรักจะไม่มีแล้ว โอเค

เขาตรงที่รักเราโอ้โหรักเหมือนเหมือนเยี่ยกว่าเพชรอีกอะ
ตอนนี้ไม่รักเราเลยใช่ไหมทิ้งเราไม่กลัวเราจะเดินทางไหน อ่า
มาจากไม่ใช่คนไทยด้วย เนาะจะตายจะอะไรเขาไม่สนใจเลย อ่า

ภาษาไทยเขาเรียกว่าปล่อยเราหัวเดียวกระเทียมลีบเลย

ถึงบอกว่าสามีทิ้งโซเฟียจะใจดำกว่าที่ผู้ชายที่ทั่วไป
เพราะว่าผู้ชายทั่วไปเขาก็จะคิดหน่อยเอา
เราเป็นคนต่างชาติเราพามาจากไต้หวันที่ที่เมืองไทยน่าสงสารเขา
แต่เขาจะใจดำมากเลยเขาจะไม่คิดอย่างนี้
เขาจะคิดว่าบอกว่าเธอโง่เธอซื่อเวอร์ปล่อยให้ผมรักกันเดียว

สามีคุณเนี่ยใจดำเป็นพิเศษเลย
รู้ทั้ง รู้ว่าในเมืองไทยคุณก็ไม่มีคนอื่นเลยใช่ ใช่
ไม่มี ญาติพี่น้องเออนั่นน่ะอะ ก็ยังทิ้ง คนอีก

เธอจะตายจะจะฆ่าตัวตายยังไงเรื่องของเธอ

ฉันบอกผู้ชายคน หนึ่งเหรอ คุณเคยคิดฆ่าตัวตายไหม
เคยคิดเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะว่าเราเคย
เพราะว่าพี่มาเป็นศาสนาพุทธ นะแต่ อ่า
แต่ก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่ก็ไปปรึกษากับหลวงพ่
หลวงพ่อก็บอกคุณอย่าฆ่าตัวตาย
ถ้าคุณฆ่าตัวตายจะบาปมากกว่าผู้หญิงแย่งสามีของโซเฟีย
ตอนเนี้ยคนที่บาปสุดๆเรื่องนี้เนี่ย
คือผู้หญิงที่แย่งสามีคุณ แต่ ถ้าเกิดคุณฆ่าตัวตายคุณจะบาปกว่า ใช่
เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยทำให้โซเฟียเข้มแข็งขึ้นมา อ่า
อะยังไงต่อพอหลวงพ่อบอกว่าอย่าฆ่าตัวตายเดี๋ยวมันจะบาป
คุณก็เลยได้คิด ก็ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาสู้ชีวิตเลย
หลวงพ่อก็บอกว่าเราต้องแต่งตัวสวย อ่า
สู้ชีวิต นะเราอย่าไปท้อใจ อ่า อ่า
นะถ้าท้อใจเราตายแล้วก็มีแค่นี้เพราะว่าผู้ชายมันไม่รักเราหรอก
ปีนี้คุณหกสิบสองคุณเลิกกับสามีมาสิบหกปีแล้ว
ก็เท่ากับว่าตอนนั้นคุณประมาณสี่สิบ สี่สิบ ปลายปลาย ใช่
ตอนนั้นเคยคิดอยากจะหาแฟนใหม่อะไรไหม อ๋อไม่
ไม่คิดจะคิด เพราะว่าคืนนั้นน่ะ สามีทิ้งฉันฉันไปไปถามกับเขาอะเลย
คืนนั้นฉันเสียใจมากฉันก็ ที่มันก็ไม่มีใครอะ อ่า
มีแต่เจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมเราก็คู่เขากับเจ้าแม่กวนอิมบอกว่า
ตั้งแต่บัดนี้โซเฟียความรักตายไปแล้วโซเฟียจะไม่รักใครเลย
บอกกับเจ้าแม่กวนอิมเลยว่าฉันจะไม่รักใครอีก
เพราะว่า พี่โซเฟีย เออเสียใจมากเราความรักอยู่เมืองไทยทั้งหมดโทษเทให้ลูกกับผัว ฉันจะไม่มีใครเลย
วันนี้สามีทำอย่างนี้กับเราใช่ไหมลูกก็ไม่อยู่กับเราเขาไม่กลัวว่าเราเสียใจขนาดไหน
สู้ชีวิตตลอดไป ฮะข้อมูลบอกว่าคุณเสียใจมาก
คุณโบกรถ แท็กซี่หรือตุ๊กๆนะที่ให้ขับไปเรื่อยๆอะ แล้วมันจบที่สวนลุม
จอดที่สวนลมอะพอดีมีคุณหนึ่งคุณหญิงคนหนึ่งเขาเป็นโรคหัวใจ อะเขาไปไปดึงที่สวนลม ฮะ
บอกว่าหนูหนูหนูอะพี่มีหายใจไม่ดีมาช่วยหน่อย

ช่วยเขาเอาไปกับเขาไปที่บ้าน
ไปที่บ้านน่ะพี่ถึงรู้ว่าเขาเป็นคุณหญิง นะอะไรเลยพี่ก็เขาก็ถามพี่ทำไมอยู่คนเดียวอย่างนี้อะ อะไรพี่ก็เล่าให้เขาฟังอ่า อ๋อ
จะพาพาโซเฟียไปอย่าง นี้เลย อ๋อ พาคุณออกงาน

คือในวันที่คุณไม่มีใครคุณนั่งแท็กซี่เลื่อยเปื่อยไปที่สวนลุม
ปรากฏว่ามาเจอคุณหญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นโรคหัวใจคุณก็ไปดูแลเขา
เขาก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่พาคุณเข้าสู่วงสังคมไฮ โซ ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นจังหวะที่คนไทยก็เลยได้รู้จักคุณ ใช่
ในฐานะเป็นเริ่มต้นรู้จักโซเฟียลาในฐานะเป็นเป็นไฮโซหน้าให
ไปไฮโซนะกงนั้นโอ้ก็เชยเชยไม่ได้แต่งตัวไม่ได้อะไรใช่ไหม
เห็นเท่ากันโอ้คุณมีแต่ใส่เพชรอะไรใหญ่ๆนะ อะไรพี่ก็ลงทุนลงทุนไปซื้อเพชรซื้ออะไรนะฮะ อ่า
ทีนี้ เสร็จแล้วพี่ก็คิดไปคิดมา ตอนนี้ไปลงทุนซื้อเพชรซื้ออะไร
เวลาเข้างานพี่ก็เต็นตัวสวยระเบิดระเบิดเลยถึงอย่างนี้ถึงดังขึ้นมาเลย อ่าโอเค
มันก็เลยเป็นจังหวะที่ทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักโซเฟียลานในฐานะไฮโซหน้าใหม่

ใช่หมายถึงว่าโอเคคุณอาจจะไม่ใช่เด็กละแต่เพียงแต่ว่าอยู่ๆคุณก็โผล่เข้ามาเป็นที่รู้จักของคนไทย
แล้ว หลังจากนั้นคุณเริ่มมีชื่อเสียงได้ยังไง
ก็มีวันหนึ่งเพราะเราเป็นไฮโซใช่ไหมอะชอบแต่งงานชอบแต่งตัวสวยทุกงานน่ะ
พอสวยขึ้นมาอะก็จะมีคนมาเชิญโซเฟีย
ผู้กำกับคนแรกที่เขาชวนคุณเข้าวงการบันเทิงคุณจำได้ไหมเป็นใคร
หลังจากที่คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก
คุณเขาสนใจคุณมากขึ้นไหมหรือเหมือนเดิม